สอบถามคุณฝนครับ วันนี้รู้สึกไงที่ได้มาช่วยแม่นกน้อยวันนี้
ก็เหมือนเหมือนได้กลับบ้านนะคะเพราะว่าเราก็เคย อยู่กับแม่นะคะ
คือเดินสายกับแม่หลายปีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
แล้วก็มาครั้งนี้เนี่ยเราก็เหมือนได้กลับมาทำเพื่อแม่แล้วก็ทำเพื่อพ่อด้วย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาตอบแทนพระคุณท่านค่ะ
แล้วเราเห็นดราม่าของแม่ไหมว่าที่มาโดนโจมตีอย่างนู้นอย่างนี้นั้นน่ะ

เรื่องดราม่าของแม่ที่มีคนว่าแม่มีเงินอยู่แล้วแล้วมาเปิดรับบริจาคมาเปิดทำอะไรอย่างเงี้ย
เรา เอ่อจริงๆอย่าบอกว่าเปิดรับบริจาคนะคะเราไม่อยากใช้คำนั้น
เราอยากใช้คำว่าเหมือนเป็นมาลัยออนไลน์มากกว่า
โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเราทำมาหากินกับตรงไหนนะคะทำมาหากินกับตรงนี้มอบความสุข พอไม่ได้ทำปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนรายได้คือเป็นศูนย์
แต่ค่าใช้จ่ายยังเท่าเดิม
อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ในส่วนนี้แล้วก็ภาระของแม่เยอะมาก
คือแม่ต้องดูแลหลายร้อยชีวิต ลองเป็นคุณ
แล้วคุณจะรู้ว่าการที่ถ้าแม่จะเอาตัวรอดคนเดียวลำพัง
แม่ก็ทำได้ถูกไหมคะแม่ก็ต้องไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้
แต่ว่านี่ก็คือลูกตาดำหรือว่าใครอีกหลาย ๆ คน
หรือว่าภาระของแม่ยังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้น
นี่แม่แสดงถึงความเป็นผู้นำที่แม่ไม่ทิ้ง
ไม่เหมือนหลาย ๆ ที่ที่เขาแบบปิดโรงงานแล้วทิ้งทิ้งทิ้งลูกน้องหนีไปเลย
คือเอาตัวรอดคนเดียวแต่แม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้มองว่าแม่รวยอยู่แล้วแล้วก็มาเรียรัย
ไม่ใช่ จริงๆแม่อุ้มแล้วก็พยุง เสียงอีสานมาโดยตลอด
แล้วก็ในเรื่องของ อ่า ยุคสมัยอะไรต่างๆเนี่ย
แม่ก็ต้องต่อสู้ ต่อสู้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อยากจะให้เห็นใจแล้วก็เข้าใจในภาวะของแม่
ซึ่งแม่ต้องรับผิดชอบอย่างมากในตอนนี้ค่ะ